คุณผู้ชมค่ะมาส่องกันดีกว่าค่ะกับสาวเสียงดีแล้วก็ดวงดีคนนี้ค่ะ
คุณพันธ์วรการค่ะอย่างที่ทราบกันค่ะ
หยิบจับทำอะไรซื้อลอตเตอรี่งวดไหนถูกไปหมดค่ะ
และแน่นอนค่ะงวดที่ทุกคนรอคอยสิบหกพฤษภาคมนี้ค่ะ
ก็ถือเป็นวาระแห่งชาตินะคะมีหรือสาวพันธุ์จะพลาดค่ะ
ล่าสุดค่ะเธอโพสต์ภาพพร้อมมือนะคะในมือนะคะ
ถือลอตเตอรี่นะคะน่าจะประมาณสักหกใบคุณผู้ชม

พี่พันธ์ก็ได้แต่ ส่งแบบหัวเราะมานะคะซึ่งก็ต้องรอดูคุณผู้ชม

เอาเป็นว่าวันที่สิบหกนี้แหละค่ะ
รอลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าวันนี้เจ้าแม่พันธุ์เนี่ยจะดวงดี

เออเดี๋ยวได้ลุ้นกันแล้วรวมถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย

ขนาดไอจีเขายังมีตัวเลขเลย

อยากจะแบบซูมดูเหมือนกันนะ